ออกมาเตือนมีเคสตัวอย่างมากมาย พฤติกรรมพฤติการลักษณะเดิมเปี้ย
แต่ว่ายังคงมีคนหลงเป็นเหยื่อของแก๊งนี้เยอะเหมือนเดิมนะฮะ
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจสมุทรประการ
หลอกเงินของชาวบ้านสวนเงินไปกว่าสองล้านบาทได้
แล้วก็มีการตั้งศูนย์อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็มาหลอกคนในประเทศไทยครับ
ผลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนายชนะชนเพชรดีอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นตัวการสำคัญเลยครับ
ก็ถูกจับแล้วก็แจ้งข้อหารร่วมกันช่อกงประชาชน
โดยแสดงตนเป็นผู้อื่นคือเขาอ้างนะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะ
พร้อมจับได้ของกลางเงินสด สี่หมื่นสองพัน บาท สมุดบัญชีธนาคาร และก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
เนื่องมาจากว่ามีผู้เสียหายให้ข้อมูลผ่าน
ทางด้านของศูนย์ป้องกันและปราบรามการช่อกงประชาชน
ระบบโทรศัพท์แล้วก็สื่ออิเล็กทรอนิกส์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับเรื่องของยาเสพติดบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็หลอกให้โอนเงินเข้าไปในบัญชีเพื่อทำการตรวจสอบ
เขาจะอ้างแบบนี้เป็นประจำผมย้ำให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะว่าไม่มีการทำแบบนี้อย่างแน่นอน
อย่าหลอกไปโอนเงินให้ใครเด็ดขาดนะฮะ
ซึ่งพอโอนเข้าไปแล้วเนี่ยผู้เสียหายหลายรายหลงเชื่อครับตกเป็นเหยื่อสูญเงินไปเกือบสองล้านบาททีเดียวนะครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ทราบข้อมูลนะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์ตำรวจก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
พบว่าเงินที่ถูกหลอกลวงของผู้เสียหายได้ถูกเบิกถอนเป็นเงินสดไป
โดยใช้สมุดบัญชีจากธนาคาร
บริเวณที่คนร้ายหรือว่าผู้ต้องหา
ใช้ในการถอนเงินสดก็คือบริเวณเคาน์เตอร์ธนาคารในห้าง
ท้องที่ของรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมสามารถบันทึกภาพไว้ได้ชัดเจน
หลังจากนั้นคนที่ไปเบิกถอนเงินนี่แหละค่ะ
ก็เอาเงินไปมอบให้กับชายอีกคนหนึ่งในบริเวณห้างเดียวกัน
ตำรวจก็สืบสวนไปสืบสวนมาเนี่ยนะคะ
พบว่าชายที่มาถอนเงินคือนายอัศนัยอินพิทักษ์
ส่วนผู้ชายที่มารับเงินจากนายอัศนัยคือนายชนชนะเพชรดี
ตำรวจเขาก็เลยอนุมัติขอสารอนุมัติออกหมายจับ
จับกลุ่มนายชนชนะไว้ได้นายชนชนะสารภาพเลย
ว่าตัวเองกับพวกตั้งศูนย์คอลเซนเตอร์อยู่ที่ต่างประเทศ
แล้วก็หลอกลวงเหยื่อจริงฟังพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับจากการที่เราปราบปรามกดดันนะครับจับกุมทั้งในประเทศต่างประเทศการปราบปรามขบวนการคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ยจะต้องจับทั้งในประเทศแล้วก็จับทั้งต่างประเทศ
ศนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่เราไปจับกลุ่มในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียที่สองครั้งประเทศกัมพูชาหนึ่งครั้งนะครับ เราจับกลุ่มกระบวนการรายใหญ่ได้นะครับนะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะครับนะ
แต่เรามีข้อมูล รายกลุ่มไว้ทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยต้องเรียกว่านะครับ
กระบวนการคอลเซ็นเตอร์จะไปอยู่ประเทศไหน
เรามีข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วต้องเรียกว่า
ขอให้หยุดขอให้เลิกนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ
เราทราบหมดแล้วนะครับแล้วเราจะเดินทางไปจับกุม ประเทศที่ คุณอยู่ด้วยนะครับ
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวยังกล่าวอีกนะครับว่า
ส่วนผู้ที่ไปร่วมขบวนการซึ่งก็มีทั้งหมดสี่คน
แล้วก็มีหัวหน้าแก๊งซึ่งอยู่ต่างประเทศ
เจ้าหน้าที่ก็จะติดตามตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมก็ฟังเป็นข้อมูลไว้อย่าไปหลงเชื่ออุบายของคนกลุ่มนี้
อย่าไปโอนเงินให้ใครง่ายเพราะว่าคุณจะตกเป็นเหยื่อนะครับ
ที่สำคัญติดตามข่าวเย็นไทยรัฐแล้วก็ข่าวไทยรัฐตลอดทั้งวัน
รับรองว่าไม่เป็นเหยื่อของแก๊งพวกนี้นะคะ